เราคนไทยทุกคนเพราะว่าการสูญเสียนี่
ท่านเป็นตัวอย่างในเรื่องของการทำงานซื่อสัตย์สุ

ทุกคนโดยเฉพาะยิ่งทหารก็
เอาเป็นตัวอย่างทุกคนนะครับในการ
ทั้งหลาย เพราะ
สียใจ การสูญเสียของ ท่านในครั้งนี้ ท่านมีความจงรักภักดี สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กองทัพเอง เสียสละ
เห็นได้ชัด นะครับก็ต้อง ต้องต้องถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับ

เราจะนำแบบอย่างในการประพฤติตนการปฏิบัติ
มอว่า ลูกชายต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ใต้บังคับบัญชา นะเพราะท่านจะเพราะว่าเราผมก็ถือหลักของท่านมาตลอดนะ นะครับในการทำงาน ก็ครับ นี้มีคนมาเรียกป้อมป้อมป้อมเห็นเวลาเจอท่านท่านจะเรียกป้อม ท่านท่านที่ท่านบอกว่ารู้สึกใจหาย
การจากไปของท่านเนี่ยเราส่วนหนึ่งทางรัฐบาลเองหรือทางกองทัพเองเนี่ย
แล้วก็รถคงขึ้นเสาก็ อ่าฮะ
เราถือว่ารัฐบาลได้ทำแล้วแล้วเราก็
เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับ ครับ